เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมานะคะที่สถานีตำรวจภูทรภูพิงราชนิเวศ
อำเภอเมืองเชียงใหม่มีเหตุการณ์ที่ผู้ต้องขังในคดีลักทรัพย์
เขาหนีออกจากห้องขังในขณะที่ตำรวจพยายามที่จะนำตัวเขาเข้าไปสู่ห้องขังนะคะ
เหตุการณ์นี้เขาวิ่งหนีออกไปเลยแล้วมีข่าวว่าไปกบดานอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร
ล่าสุดตำรวจสามารถจับกลุ่มตัวได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราย้อนไปดูภาพช่วงของการเกิดเหตุการณ์กันสักนิดหนึ่งนะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในสภค่ะขณะที่สิบตำรวจตรีอธิคมทุวะคำ
เป็นสิบเวรทำหน้าที่ดูแลผู้ต้องหาบนโรงพักสภ.ภูพิงราชนิเวศของเชียงใหม่
ช่วงแรกเมื่อสักครู่นี้กำลังไขกุญแจประตูห้องขังเข้าไปโดยจะสังเกตเห็นว่าสิบเวรเนี่ยไม่ทันได้ล็อกประตูด้านนอกเอาไว้และเนี่ยค่ะ
จากนั้นไม่นานนายพีรณัฐหลงลืมเป็นผู้ต้องหาในคดีลักทรัพย์ในเวลากลางคืนหลบหนีออกมาหลังเปิดกุญแจหลบหนีออกมาจากห้องขังเดี่ยวด้านใน
ก่อนที่ผู้ต้องหาจะไปซ่อนตัวอยู่ในห้องโถงแล้วก็อาศัยช่วงที่สิบเวรคุมผู้ต้องหาอีกคนเข้าไปในห้องขัง
เปิดประตูสวนออกมาตามที่ปรากฏในคลิปนี้แหละนะคะและหลังจากนั้นเขาก็ล็อกกุญแจด้วยนะกลับไว้แบบเดิมแล้วก็วิ่งหนีออกไปแบบนี้ซึ่งก่อนที่สิบตำรวจตรีอธิคมจะรู้ตัวและตะโกนขอความช่วยเหลือจากเพื่อนตำรวจนี้นะคะให้นำกุญแจกลับมาเปิดให้ก็คือล็อกให้ตำรวจเนี่ยเข้าไปอยู่ในห้องขังตำรวจจะได้ไม่ต้
บุตรเปี่ยมผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรภูพิงราชนิเวศได้เปิดห้องขังให้สื่อมวลชนเข้าไปตรวจสอบเลยแล้วก็ชี้แจงถึงพฤติการของผู้ต้องหาที่หลบหนีด้วยค่ะ
การสืบสวน เมื่อเอาผู้ต้องหาเข้าห้องควบคุมชั้นในแล้วเนี่ย สิบเวรจะต้องล็อกลูกกุญแจอีกชั้นหนึ่งนะครับนอกจากลูกบิดธรรมดาแล้วต้องมีลูกกุญแจคล้องอีกชั้นหนึ่งนะครับประตูด้านนอกนี่ก็ต้องล็อกนะครับ ทีนี้เมื่อเมื่อมีข้อบกพร่อง
อยู่ในห้องเยี่ยมญาติได้
พอพอมาหลบในห้องนี้เมื่อสิบเวรผลัดใหม่เข้ามาเนี่ย
ก็เข้าไปตรวจด้านใน
ผู้ต้องหาซึ่งอยู่ในห้องด้านนอกก็ก็ วิ่งหลบหนีออกไป
ท่านผู้กำกับยอมรับนะว่าความเผลอเรอแบบนี้เป็นความผิด

เพราะฉะนั้นแล้วก็ได้มีการสั่งลงโทษสิบตำรวจตรีอาคมนะคะ
เป็นสิบเวรที่ทำหน้าที่ดูแลผู้ต้องหาบนโรงพักในคืนวันที่เกิดเหตุ
โดยลงโทษกักขัง สิบห้า วันด้วยกัน

ล่าสุดนะคะจากเรื่องนี้ชุดสืบสวนสพภูเพียงราชนิเวศ
เดินทางไปประสานกับตำรวจสพเมืองกำแพงเพชร
จับกลุ่มตัวนายพีรณัฐได้แล้วนะคะคนที่หนีออกจากห้องขัง
จับได้ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารกำแพงเพชรในอำเภอเมืองกำแพงเพชร
ขณะที่ขึ้นรถทัวร์หลบหนีจากจังหวัดเชียงใหม่
โดยผู้ต้องหาที่ถูกจับได้สวมเสื้อกีฬาสีดำ
กางเกงขาสั้นสีน้ำเงินอยู่ในสภาพอิดโรย
ก็คือสวมชุดที่เดินออกจากห้องขัง

นะคะก่อนควบคุมตัวกลับไปดำเนินคดีที่เชียงใหม่
แล้วก็เพิ่มข้อหาในความผิด
หลบหนีเจ้าพนักงานในระหว่างคุมขัง
เพิ่มอีกหนึ่งข้อหาและช่วงเช้าวันนี้ผู้บังคับบัญชา
จะแถลงข่าวความชัดเจนอีกครั้งค่ะ